เมื่อช่วงตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา

เอ๊ะ อะไรขาวปรากฏร่างขึ้นมา
ตาโตดำปรากฏร่างขึ้นมา

ใช่ที่แรกตกใจทำไมสายตาเขาวาว
ดูไปดูมาเพ่งพิษไปมา
นี่มันนางอายนี่คุณสืบสกุล
ถ้าผมไม่เฉลยถ้าคุณอริยาไม่เฉลย

ร่างขาวแขนยาวตาโต

เพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรม

ปีนห้อยตัวอยู่บนสายไฟฟ้าแรงสูง
ภายในซอยหมู่หนึ่งตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ก็รีบเดินทางเข้าไปตรวจสอบ
เพื่อจะอะไรช่วยเหลือนางอายตัวนี้

เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ส่องไฟเข้าไป
บอกชาวบ้านไม่ต้องตกใจเห็นร่างขาวเนี่ย
มันคือสัตว์และสัตว์ที่พบคือนางอายตาโต
กำลังห้อยโหนอยู่บนสายไฟ
ซึ่งมีความสูงจากพื้นกว่าสิบเมตร
ทีนี้ครับต้องมีการประสานขอรถกระเช้า
จากเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบ้านสวน
เพื่อช่วยเหลือในการจับตัวมันลงมาให้ได้นะครับ
การช่วยเหลือนางอายตัวนี้คุณคิดว่าง่ายหรือยาก
โอ้โหเนี่ยมันชุนละมุนวุ่นวายรถกระเช้าต้องมา
เขาต้องตื่นตกใจกลัวคนแน่คุณสุด
แน่นอนนะฮะมันก็กลัวคนมันก็ปีนป่ายไปกลางสายไฟ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้รถกระเช้าขึ้นไปนะฮะ
พยายามเหมือนต้อนมันเหมือนกันนะ
ต้อนมันให้จนมุมก่อนนะครับ
ชาวบ้านเองอยู่ข้างล่างแงนมองจนเมื่อยคอล่ะคุณ
คือทุกคนเขาก็ลุ้นกันแล้วมันมีจังหวะที่แบบ
เขากำลังจะหนีลงมามันมีต้นมะยมอยู่ตรงนั้นนะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกลงมาต้นมะยมแล้วกิ่งมะยมแล้วกิ่งมะยมแล้วแบบนี้
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้อนมันให้มาจนมุมตรงนี้

สุดท้ายแล้วนะครับก็สามารถนำนางอายตัวนี้
กรงไว้ได้อย่างปลอดภัย
นางสาววันนาอาจวารินอายุหกสิบปีเป็นชาวบ้าน
พบนางอายตัวนี้คนแรกนะครับ
โดยป้าวันนาบอกว่าตอนนั้นนั่งทานข้าว
ก็ทานข้าวกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะฮะ

แล้วมันก็ปีนป่ายไปเรื่อยนะบนสายไฟนี่แหละครับ
ทีนี้ป้าวันนาก็บอกว่าอ้าวมาช่วยกันดูเลยชาวบ้าน
ช่วยกันดูหน่อยเพื่อนบ้านมาช่วยกันดูหน่อย

ดูไปดูมาแขนยาวแบบนี้

เอ๊ะแต่มันช้ามันเชื่องช้ากว่าชะนี ใช่
ไปมองมาดูตาดูลักษณะแล้ว
นางอายนี่นะก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้มาช่วยมันนะฮะเพราะกลัวมันจะถูกไฟฟ้าช็อต
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่านางอายตัวนี้

หรือออกมาจากบ้านใครสักคนนี่แหละครับ
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบประวัติ

หรือที่สำคัญถ้ามันไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
ก็ต้องนำไปคืนสู่ธรรมชาติ
ก็ตอนนี้ได้ประสานเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
มารับไปดูแลต่อแล้วนะฮะ
เออนะก็เป็นเรื่องแปลกมาเหมือนกันนะครับ